เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าสถานีขนส่งประโคนชัยที่จังหวัดบุรีรำ
ชาวบ้านกำลังแห่เคลื่อนองค์พระประธานนะคะเพื่อที่จะนำเข้าไปที่อุโบสถในวัด
อืมปรากฏว่าเกรดของพระประธานเนี่ยไปเกี่ยวกับสายไฟ
แล้วก็น้ำหนักเยอะ ร่วงลงมา หล่นใส่หัวของพระที่นั่งพรมน้ำมนต์อยู่ด้านล่างอะค่ะ
ครับ โอ้โห เย็บไปสิบห้าเข็มเลยนะ แล้วชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็
ก็ต้องเย็บไปด้วยอะค่ะก็คือโดนโดนที่ร่วงลงมาเนี่ยเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะมูลนิธิบ้านสองเมืองกำลังช่วยอยู่นะคะ
คือระหว่างเคลื่อนขบวนก็ต้องปะพรมน้ำมนต์ให้ญาติโยมที่มาร่วมขบวน
เกรดของพระประธานองค์ใหญ่ร่วงลงมาค่ะ อ่า
ศีรษะแตกเป็นทางยาวเลยนะคะเลือดไหลออกเยอะท่านหมดสติเลยนะคะท่านเจ้าอาวาสอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะที่บริเวณหน้าสถานีขนส่งประโคนชัย
เกรดพระพุทธมงคลเศรษฐีศรีภัยบูลน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัม ร่วงลงมา โอ้โห
นี่ตรงส่วนนี้ แล้วก็ร่วงมาใส่ศีรษะของท่านเจ้าอาวาส
วัดป่าภัยบูรณ์อืมชาวบ้านกำลังเคลื่อนไปแบบเนี้ย
แล้วไปเกี่ยวกับสายไฟอะค่ะครับท่านเจ้าอาวาสเย็บสิบห้าเข็ม
แล้วก็มีชาวบ้านที่อยู่ด้านล่างพระประธานก็ต้องเย็บไปหกเข็มเหมือนกัน อืม
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่วัดป่าภัยบูลนะคะก็ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดป่าภัยบูล
พระมหาเลื่อนยะโสธโรนะคะท่านเจ้าอาวาสออกมาจากโรงพยาบาลประโคนชัยแล้ว
กลับมาจัดเตรียมงานในวัดได้ตามปกติแล้วอ๋อนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ท่านเจ้าอาวาสก็เลยเล่าให้ฟังแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสิบโมงค่ะ
ญาติโยมกำลังอัญเชิญพระพุทธรูปพระพุทธมงคลเศรษฐีศรีไพบูลย์
ขนาดหน้าตักกว้างหนึ่งเมตรโอ้เนี่ยเย็บค่ะสิบห้าเข็มค่ะ
ศีรษะแบบ ห้าสิบกิโลกรัมอะ ใช่ค่ะ คือท่านสลบเลยอะค่ะ
เนี่ยพระพุทธรูปคือใหญ่นะคะอย่างที่บอกว่าหน้าตักกว้างหนึ่งเมตรสูง
สี่เมตรครึ่งอะ น้ำหนัก สามจุดแปด ตันอะ
จากเขตเทศบาลตะบนประโคนชัยเคลื่อนไปที่วัดป่าภัยบูลเนี่ยแหละค่ะ
ญาติโยมก็ช่วยกันเคลื่อนขบวนตามเลิกยามนะคะ
คือเดิมเนี่ยหลวงพ่อท่านไม่ได้นั่งตำแหน่งตรงที่โดนเกรดพระพุทธรูปร่วงใส่นะ
ครับ นั่งอีกตำแหน่งนึง แต่หลวงพ่อท่านขอขยับมานั่งตรงนี้
อืมจะได้พรมน้ำมนต์ให้ญาติโยมได้แบบใกล้ใกล้อืม
แล้วก็จังหวะที่ขยับมาพอดีอะค่ะครับ
พอร่วงลงมาปุ๊บโอ้โหก็โดนศีรษะท่านเจ้าอาวาสเลยอะ
ข้างบนองค์พระเนี่ยพระสูงสี่เมตรหกสิบ
ตรงเสียนจะเป็นเสียนสวมไม่ใช่เสียนติดเลย
ทีนี้เมื่อพระเคลื่อนเคลื่อนขบวนมาตรงหน้า อ่า
บขสประโคนชัยหรือว่าหน้าโรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสัน มันมีสายไฟที่คาดระหว่างถนนมันต่ำ
อันนี้มันเป็นสีดำคนก็มองไม่เห็นไง

อันนี้ดีดีที่ว่าไม่ตรงมา
แต่ว่ากลิ้งมาเฉียงก็เลย เป็น

โดนตรงศีรษะนิดหน่อย

รู้สึกตัวตอนที่ลงไปแล้ว

ที่มาไม่ได้เขาอยากดูอาการ

ไม่ไม่เจ็บอะไรก็ปลอดภัยดีโยมนะ

ที่ใครเห็นข่าวว่ามีอุบัติเหตุที่อำเภอประโคนชัยว่า
มีอะไรนะเสียงพระลนทับ พระภิกษุ
หรือว่าถ้าได้ข่าวละเอียดก็เจ้าอาวาส
วัดป่าภัยบูลก็ไม่ต้องห่วงโยม
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก
เพียงแต่ว่ากลิ้งมาโดนศีรษะก็แตกไปสิบห้าเข็ม
แต่ว่าจากเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมชาวบ้านก็มองกันหลากหลายแง่มุมนะบ้างก็ก็ไม่เป็นไรแหละก็เป็นอุบัติเหตุไม่
คาดคิดบ้างก็มองไปในเรื่องของความเชื่อ
ว่าเอ๊ะจริงแล้วเป็นไปได้ยากมากนะ
เกรดของพระประธานจะตกลงมา
แล้วก็มาโดนศีรษะของท่านเจ้าอาวาสพอดีแบบนี้
นักข่าวของเราก็เลยถามท่านเจ้าอาวาสว่ามองเรื่องนี้ยังไงคะ
มันก็มีตอนที่องค์พระมาตั้ง
เราไม่ได้ ประกอบพิธีตรงนั้น
ประกอบพิธียังไงก็คือเราเป็นพระ
หนึ่งก็คือน่าจะ สวดหรือว่าอะไรต้อนรับท่านตรงนั้นหน่อย
เราไม่ได้นิมนต์หรือไม่ได้อัญเชิญท่านที่ประดิษฐ์ที่
ที่ประทับอยู่ตรงนั้นคืนหนึ่งเราอันเชิญมาอย่างนี้

ว่าหลวงพ่อนิมนต์ เสด็จไปที่วัดป่าภัยบูล
เพื่อประทับอยู่บนอุโบสถเราไม่ได้อัญเชิญเลย
ทีนี้เราก็เคลื่อนขบวนเคลื่อนขบวนมาเลยก็
อันนี้อันนี้ก็ส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือ
เป็นความไม่รอบครอบของเราเองนะไม่รอบครอบเอง
เราก็รู้อยู่ว่าสายไฟมันพาดตลอดอันนี้เราคิดเอง ก็
ก็เราถ้าถ้าเป็นชาวพุทธ
เราก็ต้องเชื่อเชื่อเรื่องของของความไม่ประมาทโยมนะ
เราประมาททำอะไรก็ต้องรอบคอบดูให้ทั่วถึงว่า
อันนั้นมีสายฟงสายไฟหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราดูตรงนั้นเราก็ปลอดภัย
ท่านเจ้าอาวาสก็กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
ก็โชคดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิต
เรื่องนี้ก็ถือเป็นเหตุการณ์เตือนใจ หลังจากนี้ทำอะไรจะได้รอบคอบมากขึ้น ครับ
ท่านก็ฝากย้ำอีกทีว่าฝากบอกข่าวญาติโยมด้วย
ว่าท่านปลอดภัยดีกลับมาอยู่ที่วัดแล้วนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงสำหรับพระพุทธมงคลเศรษฐีศรีภัยบูรณ
ตอนนี้ก็ได้อันเชิญไปรอประดิษฐานที่พระอุโบสถนะคะ
ก็ตามกำหนดการวัดป่าภัยบูลมีกำหนดอัญเชิญพระประธานประดิษฐานที่อุโบสถในวันพรุ่งนี้
ครับไม่มีร่องรอยชำรุดไม่มีร่องรอยการแตกหักอะไรแล้วนะคะ
ยอดเสียรพระประธานหรือว่าพระพุทธรูปก็จะเป็นลักษณะเหมือนเปลวเทียน
ก็ตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีเนี่ยเอาไว้ให้คนได้ฉุกคิด
นะครับ เรื่องของพระพุทธศาสนานี่ต้องคุณภาคภูมิเลยจริงจริง